ดูเหตุการณ์ที่จังหวัดพยาวก่อนค่ะคุณผู้ชม
ต้นโพอายุกว่าร้อยปีแหมฟ้าฝนช่วงนี้นะคะ
ลักษณะมันค่อยล้มแบบนี้

มีคนตะโกนบอกหนีหนีไปหนีให้ไกลไปไกล

ต้นโพเนี่ยต้นใหญ่หลายคนโอบเลยนะคะ
ทับแม่ค้าทับลูกค้าที่เดินเลือกซื้อสินค้าอยู่ตรงนี้

คือต้นก็ใหญ่แล้วไหนจะกิ่งก้านสาขาอีก
ใช่นี่แม่ค้าเจ็บโอ้ย

ลูกค้านะคะต้องประถมพยาบาลเบื้องต้น
โอ้โหกลาหลกันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม
ตรงจุดเกิดเหตุตรงนี้ก็คือลานหน้าวิหารครูบาเจ้าศรีวิชัย
วัดศรีโคมคำตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะคะ
โอ้โหตรงนี้เขาตั้งร้านค้าแผงลอยกันนะคะคุณผู้ชม
ลูกค้าก็มาเลือกเดินซื้อสินค้ากันเยอะนะคะ
โอ้โห ไอ้กิ่งเนี่ยมันฟาดไป
พี่เบิร์ดลองดูลองคิดนะคิดในแง่ร้ายที่สุดนะดอมนะ
ถ้าไอ้ต้นใหญ่ลำต้นเนี่ยมันฟาดมาโดนเต็มเนี่ย

นี่คือโดนกิ่งนะโอ้โห
คุณผู้ชมอยากให้ฟังเสียงหน่อยนะคะสำหรับคนที่เห็นเหตุการณ์ค่ะ ต้นเนี่ยครับมันลั่น ลั่นดังแก๊บแก๊บแก๊บ ผมก็ยืนเฝ้าหวยอยู่นี่ผมก็หันไปพอ พอดีกำลังเอียงลงกำลัง
กำน้อยอะผมก็บอกละอ่อนงามันนั่งเรียก
อืมดีนะมีคนตะโกนบอกอะ
ไอ้จังหวะที่มันค่อยแบบล้มเอ็นลงมา
ถ้าไม่มีคนเห็นหรือว่าไม่มีคนได้ยินเสียงนะ

ความเสียหายน่าจะเยอะกว่านี้นะคะ

ตอนนี้เขาอยู่ระหว่างการจัดงานประเพณีแปดเป็ง
ไหว้ พระเจ้าตนหลวงพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพระเยา
จัดระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้า
ก็เลยทำให้มีร้านค้าแผงลอยต่างมาตั้งภายในวัดแบบนี้นะคะ
ประชาชนเองก็มาร่วมงานแล้วก็เลือกซื้อของกันอย่างคึกคัก
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูเรื่องของสภาพอากาศด้วยนะคะ